คุณผู้ชมปกติถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนจะแกล้งเราด้วยการเอาอึหมาเอาขี้หมา
ใส่น้ำแล้วมาให้เรากินเราจะรู้ตัวก่อนกินไหมคะ

ไหนจะกลิ่นไหนจะสีมันคือมันเห็นเนอะ

แล้วก็บอกว่าภรรยาเนี่ยคนนี้ภรรยาคนนี้แกล้งเขาด้วยการเอาขี้หมาใส่น้ำให้เขากิน
สุดท้ายซ้อมเมียแบบมาราทอนตั้งแต่วันที่สิบสามลากยาวมาจนถึงวันนี้
เมียตายคาบ้านนะคะส่วนเจ้าตัวขี่รถหนีไปเลย
แล้วทิ้งศพเมียไว้ในบ้านแบบนี้ค่ะ
ญาติญาติเข้ามาหาถึงได้เจอว่านอนตายเป็นศพอยู่นะคะ
แล้วตามร่างกายนี่มีแต่ร่องรอยฟกช้ำลักษณะคือถูกทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
ช่วงบ่ายเนี่ยตำรวจสพเมืองสุราชธานีก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ผู้ตายชื่อว่านางสาวสุพรรณิกาอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
อย่างที่บอกตามร่างกายตามแผ่นหลังเนี่ยมีแต่ร่องรอยฟกช้ำหมดเลย
นางเรไรแม่ของคนตายนะคะพอมาเห็นร่างลูกเท่านั้นแหละ
แม่นี่ร้องไห้จนแทบสุดอะค่ะต้องมีคนคอยฮิ้วปีกเลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนสามีนะคะในต้นหรือนายสุภชัยคนนี้ค่ะ
ตีเมียเสร็จก็ขี่รถหนีไป
แม่บอกว่าดูจากร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายลูกแล้วเนี่ย
เชื่อว่าเป็นฝีมือของลูกเขยก็คือในต้นแน่
แม่เล่าบอกว่าลูกสาวแม่เนี่ยรู้จักกับในต้นทางเฟซบุ๊ก
คบหากันได้หนึ่งปีก็ไปช่วยในต้นเนี่ยรับจ้างทำท่อ
ลูกสาวเคยมาเล่าบ่อยว่าในต้นชอบดื่มน้ำท่อม
แต่ไม่ได้ดื่มน้ำท่อมอย่างเดียวนะคะดูดกัญชาด้วยคูณสองกันไปเลย
พอดื่มน้ำท่อมดูดกัญชาเมาหลอนชอบหาเรื่องหึงหวงแล้วก็ทะเลาะ
แล้วก็ทำร้ายลูกสาวเธอนะคะ
แม่บอกอาทิตย์ที่แล้วนี่เพิ่งเครื่องมือถือลูกสาวทิ้งอะ
ลูกสาวต้องหนีกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านแล้วแม่เพิ่งซื้อเพิ่งจะซื้อให้ใหม่อีกเครื่องหนึ่งเอง
ลูกเขยก็โทรตามบอกให้กลับไป
เย็นวันศุกร์ที่สิบมีนาคมลูกสาวก็กลับไปอยู่กับลูกเขยก็คืออยู่กับในต้น
หลังจากวันนั้นแม่บอกติดต่อลูกไม่ได้เลยแม่เป็นห่วงมาก
ก็ไม่คิดว่าลูกจะกลายเป็นศพแบบนี้
แม่ วันดีก็ดีวันไม่ดีก็ชวนทะเลาะตีอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ว่ามีเรื่องอะไรให้ได้ตีนี่นั่นคือสมองไม่ค่อยดี
นั่นแหละกลัวจะฟันเฟือนกลัวจะแบบ

หาเรื่องตีเสียอย่างนั้นแหละเห็นบอกว่าหึง
กางเกงขายาวนี่ก็ไม่นุ่ง
แน่นอนเลยขาคือเขียวหมด เพราะว่ามันตีกันบ่อย
อยู่กับพ่อกับแม่ไม่เคย เนี่ย โอ้ ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะก็ยังมีเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่
ลักษณะบ้านก็จะเป็นเพลิงพักค่ะ ผู้ตายก็อยู่ในต้นสองคน แยกออกมาจากบ้านของยายในต้นนะคะ ในห้อง

เห็นไฟสีอมชมพูนั่นไหมคะแล้วก็ต้นไม้สีเขียว
เขาปลูกกัญชาไว้หลายสิบต้นอยู่ในห้องนอนนะคะ

พี่ต้นเนี่ยชอบดูดกัญชาแล้วก็ดื่มน้ำต้มใบกระท่อม
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่านอกจากกัญชากับใบท่อมแล้วเนี่ย
เขาเสพยาบ้าด้วยไหมเพราะเห็นหลอนอยู่บ่อย
ก็ไม่รู้ว่าการดื่มน้ำกระท่อมเยอะแล้วดูดกัญชาเยอะมันจะหลอนด้วยไหม
ก่อนหน้านี้พี่ต้นเพิ่งมาหาเรื่องพี่เขยเขาเหมือนกัน
เอากระดาษทรายมาขัดสีรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเสียหายไปหมดเลย
แล้วก็เห็นว่าชอบทะเลาะกับเมียอยู่บ่อยครั้งแล้วก็ชอบทุบตีเขาด้วย
ทีนี้ห้าทุ่มวันที่สิบสามมีนาคมเห็นว่าพี่ต้นเนี่ยอยู่ก็หลอน
ด่าเมียบอกเอาขี้หมามาให้กินเหรอ
เขาก็คิดในใจนะว่าอุ้ยถ้าเอาขี้หมามาให้กินแล้วเรากินเข้าไปเนี่ย
อันนี้คนเอามาให้กินไม่แปลกนะคนกินเนี่ยน่าจะแปลกกว่า
แล้วเขาก็บอกด้วยว่านอกจากหลอนด่าว่าเอาขี้หมามาให้กินแล้วเนี่ย
ยังด่าหาว่าไปคบผู้ชายคนอื่นทั้งแอปหาคู่ด้วย
หลังจากนั้นก็เห็นว่าต้นเนี่ยลากผู้ตายไปข้างบ้าน
เอาไม้ทุบตีก็ได้ยินเสียงผู้ตายร้องขอชีวิตนะ
ต้นก็ไม่หยุด ลากกลับเข้าไปในห้องก็ไม่เห็นผู้ตายออกมาอีกเลย
เมื่อวานได้ยินเสียงผู้ตายร้องโอ๊ยโอ๊ยเหมือนถูกทำร้าย
โมงกว่าได้ยินเสียงผู้ตายร้องอีก
อย่าทำน้องน้องเจ็บน้องเจ็บอยู่แบบนี้ค่ะ
บ่ายสามยังไม่จบนะคะได้ยินเสียงเหมือนทุบตีผู้ตาย
จนร่างกระแทกกับฝาบ้านที่เป็นสังกษี
แล้วทุกอย่างก็เงียบไป จนกระทั่งเช้าวันนี้ค่ะสิบโมง
เห็นต้นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ญาติเปิดประตูเข้าไปดูในห้อง
เจอเธอตายเป็นศพแล้วอะค่ะ
ผู้หญิงก็จะพยายามจะขึ้นห้องอะ ก็ลากดึงผมลงมา
แล้วก็เอาไม้ทุบทุบทุบ ก็ทำแต่ว่าไม่ได้หนักขนาดนี้
ก็ใช้แค่ มือแต่รอบนี้ใช้ใช้อาวุธ
ครับแล้วก็แต่ว่าตอนเย็นเริ่มจากตอนเย็นนั้นก็หายเงียบไปเลย
พานเหมือนพานเหมือนเขาหลอนนะ
นางจำเนียนผ่องแพ่วนะคะยายของในต้นก็ยอมรับว่า
หลานชายเนี่ยทำร้ายผู้ตายก็คือหลานสะพ้ายแบบมาราทอน
คือต่อเนื่องแต่คืนวันที่สิบสามลากยาวมาจนถึงเมื่อวานนะคะ

ยายบอกยายยังตะโกนด่ายังตะโกนห้ามเลยบอกอย่าทะเลาะกันอายชาวบ้านเขาบ้าง
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เห็นหลานสะพ้ายออกมาจากห้องอีกเลย
ถามว่าแล้วตีเขาทำไมอะยายหลานยายไปตีเขาทำไม
ยายบอกได้ยินว่าโมโหหลายเรื่องเมื่อวานอะคือยายเหมือนเห็นคลับคล้ายคลับคลา
บอกว่าเหมือนจะมีผู้ชายคนนึงเอาของมาให้ผู้ตายแล้วพอหลานยายกลับมาจากทำงานมาเห็นผู้ชายมาหาก็เลยโมโห ก็คาดคั้นถาม บอกว่าผู้ตายเป็นเอ่อถามผู้ชายว่า
ฝั่งผู้ตายก็ไม่ยอมตอบหลานยายก็เลยทึกทักเอาว่านอกใจไปมีผู้ชายคนอื่น
ยายนอนฟังอยู่ก็ได้ยินหลานด่าผู้ตายอีกบอกว่าเอาน้ำใส่ขี้หมามาให้กินทำไม
แล้วก็โมโหแล้วก็ทำร้ายซ้ำอีก จนช่วงสายวันนี้ยายเห็นกับตาเลยอะ
กลับจากขายของที่ตลาดนะ ตาก็มาด้วยนะ อยู่ๆหลานเดินเข้ามากอด
แล้วบอกยายเมียผมตายแล้วนะ แต่ยายไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกสักพัก
แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่ แล้วมันก็หายไปเลยยายเลยรีบโทรบอกญาติคนตายให้มาดู

ถ้าว่าใครมาหามึง เอาไรมาให้ มันก็เชยมันก็ไม่บอกมันก็ไม่พูด
ถามถามถามมันก็ไม่พูด แต่ก็ ตีนชัดทมตมตม ตึงใจว่าทำไรกันนักหน้านะ ด่าขึ้นไป
มันก็เงียบไปพัก ตู้เดียวมันก็ มึงบอกไม่บอก ซึ่งหนูก็เชื่อ มันไม่ยอมบอก
มันเอา น้ำขี้ม้าใส่ในน้ำนั่นมาให้มันกินนั่น อุบาทนั่น
อุบาทไหม เออ ถึงนี้มันรู้เลยถึงมันเว็บหลายเรื่อง
ยามาฮ่าสีน้ำเงินทะเบียนสี่สี่ศูนย์หนึ่งสุราธา
ไปทางอำเภอท่าทองแต่ตำรวจติดต่อได้คุยกันในต้นแล้วนะ
ต้นยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงโดยบอกว่าพลั้งมือค่ะพี่อุ๋ย
คือพลั้งมือมาราทอนตั้งแต่สิบสามลากยาวมาจนถึงวันนี้
คือพลั้งมือยาวนานมากนะคะอืมแล้วตอนนี้ต้นปิดโทรศัพท์ไปแล้วด้วย
ติดต่อไม่ได้แล้วตำรวจก็เลยกำลังอยู่ระหว่างเกลี้ยกล่อมให้ญาติโทรประสานกัน
บอกว่าให้เกลี้ยกล่อมเอาต้นมามอบตัวให้ได้ค่ะ
สุดท้ายคือหลอนแล้วก็หาเรื่องซ้อมเมีย